คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้อะค่ะ
กรณีที่ญาติญาติออกมาโพสต์แล้วบอกว่าขอพลังโซเชียล
ช่วยตามหาหน่อยพยาบาลสาวคนนี้ค่ะ
ทางญาติบอกว่าหายตัวออกไปตั้งแต่ยี่สิบหกเมษายน
แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
พยาบาลสาวคนนี้ชื่อว่านางสาวนัทพิมลสมศักดิ์หรือแป๋วอายุสามสิบห้าปีค่ะ
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลแม่ใจจังหวัดพยาว
ทางญาติบอกว่าหายตัวไปพร้อมรถเก๋ง
ตั้งแต่ยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
บอกกับญาติว่าไปทำงานแต่ว่าหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
ลูกสาวอายุสิบขวบลูกชายอายุสี่ขวบก็ต้องร้องตามหาแม่
ญาติก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพแม่ใจ
ทางญาติตั้งข้อสังเกตว่าถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤตภาสตาลาน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแม่ใจบอกว่า
จากการสืบสวนมีหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่า
การหายตัวไปเกิดจากเรื่องส่วนตัวไม่น่าจะใช่เรื่องของการฆาตกรรมนะคะ
เพราะตำรวจบอกว่าพบเส้นทางการเดินทางหลังจากหายตัวไป ยี่สิบหก เมษายนนะคะ
ตัวนางสาวนัทพิมลผู้สูญหายเนี่ยได้บอกเพื่อนร่วมงานว่าจะไม่กลับมาทำงานอีก
แล้วก็ไปพบเส้นทางว่าออกเดินทางจากจังหวัดพะเยาเช้ายี่สิบหกเมษายนเก้าโมงเช้า อืม
พฤษภาคม ได้พบรถของนางสาวนัทพิมลผู้สูญหายเนี่ยค่ะ
ผ่านจุดตรวจในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ครับ
พฤษภาคมเนี่ยเจอนะคะแต่หลังจากนั้นก็ไม่พบเบาะแสรถเก่งคันนี้
เชื่อว่าการหายตัวไปในครั้งนี้ไม่น่าจะเป็นคดีอาทยากรรมหรือว่าเป็นการฆาตกรรม
เชื่อว่านางสาวนัทพิมลยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
เส้นทางเดินรถนะครับ ปรากฏว่าครั้งสุดท้ายได้ผ่านจุดตรวจเขาเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เมื่อวันที่สองพฤษภาจากนั้นตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นมาก็ยังไม่ทราบว่ารถคันนี้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
กำลังสืบสวนติดตามหาอย่างอย่างต่อเนื่อง
ในส่วนเรื่องอาชญากรรมถ้าตามตามทางสืบสวนเนี่ย ไม่มีเงื่อนไขที่ที่ที่จะมีส่วนของอาชญากรรม
มาเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนางสาวณัฐพิมลในครั้งนี้นะครับ
ซึ่ง ก็น่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ก็พบเนี่ยค่ะรถมุ่งหน้าไปทางภาคใต้ผ่านเส้นตรงจังหวัดเพชรบุรี
หายเงียบไปเลยนะ หายเงียบไปเลยแต่เดี๋ยวมีความคืบหน้านิดนึงจากในเพจบิ๊กเรียนค่ะ
เพจนี้เขาก็ตามเรื่องนี้มาตลอดนะคะ
แต่ว่าทางแม่ของพยาบาลสาวที่หายตัวไปเนี่ยนะคะคุณแม่คำน้อยบอกว่าเป็นห่วงมาก
อยากจะให้ลูกสาวติดต่อกลับมาถ้ายังมีชีวิตอยู่เหมือนกับที่ตำรวจบอกจริงอะนะ

แต่คุณแม่บอกว่ามีคนบุกไปทำร้ายแม่กับลูกสาวนะคะก็คืออดีตสามี
เมื่อเดือนมีนาคมปีนี้ค่ะก็คือตัวลูกสาวเนี่ยขอให้อดีตสามีซึ่งเป็นตำรวจจดทะเบียนยา
แต่ตำรวจที่เป็นอดีตสามีเนี่ยนะไม่ยอมแล้วก็เคยลงมือลงไม้ทำร้ายร่างกายมาแล้วสองครั้ง
แม่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถูกทำร้ายถูกฆาตกรรมหรือว่าเป็นคดีอาทยากรรมหรือเปล่า
เพราะว่าเคยมีเนี่ยค่ะอดีตสามีของพยาบาลสาวที่หายตัวไปเนี่ยเหมือนกับมีเรื่องมีราวกันเรื่องของการขอหย่า
เพจบิ๊กเรียนเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะบอกว่าตำรวจได้คุยกับแม่ของพยาบาลสาวที่หายตัวไปก็คือนางสาวณัฐพิมลน่ะนะคะ
โดยคุยแล้วได้ข้อมูลมาว่าพยาบาลคนนี้ถูกคนในเครื่องแบบบุกบ้านทำร้ายร่างกายตามที่คุณแม่บอกอะค่ะ
แล้วเพจบิ๊กเรียนก็บอกว่าได้รับข้อความปริศนาส่งมาผ่านเพจมีใจความว่า ไม่ต้องห่วงค่ะ อยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ไม่มีใครรังแกครอบครัวแป๋วได้อีกพยาบาลสาวคนนี้ชื่อเล่นชื่อแป๋วนะคะ ขอจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองมีข้อความนี้ส่งไปในเพจบิ๊กเรียนนะคะ อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าใช่แป๋วจริงหรือเปล่าหรือใครส่งไปหรือยังไงเพราะว่าหลังจากภาพที่เห็นสองพฤษภาคมเห็นรถเนี่ยนะคะแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
แต่ไอ้ทิ้งท้ายเนี่ยขอจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองเนี่ย มันจะหมายความว่ายังไงใช่ไหม
เพราะว่าแม่กับลูกเนี่ยอยู่ที่บ้านก็ยังห่วงอยู่ใช่ไหมค่ะ
ก็มีแค่เพื่อนที่ได้รับข้อความล่าสุดที่เธอบอกเอาไว้ว่าอาจจะไปแล้วนะไม่ไม่กลับ มาทำงาน แล้วนะ แล้วก็หายเงียบไปเลยนะฮะ ไม่กลับไปทำงานแล้ว